แล้วก็มีการขึ้นป้ายต้อนรับเป็นภาษาจีน
บรรยากาศช่วงช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็เป็นไปอย่างคึกคักเลยค่ะ
นี่คุณอนุทินเหมือนแสดงความมั่นใจนะ

เออก็นี่ไงเขาถึงบอกว่ามาตรการต่าง

เขาบอกว่าจริงนะมันต้องเป็นไปตามการประกาศของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย
อย่างเช่นอะไรบ้างมีข้อมูลไหมฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้ว
มีจดหมายรับรองว่าหายจากโควิดไม่เกินหกเดือน
หรือว่ามีประกันสุขภาพครอบคลุมการรักษาโควิด สิบเก้า ตอนที่อยู่ในไทย
บวกเพิ่มอีกเจ็ดวันถ้าเกิดว่าเจอเข้าข่ายนะคะ อ่าฮะ

คุณอีกนิดหนึ่งประเด็นของการฉีดวัคซีนครบสองเข็มมันกลายเป็นประเด็นขึ้นมา
เพราะผู้ประกอบการเขาร้องบอกว่าทำไมมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขระเบียบอย่างกระทันหัน
ทำให้มันกระทบนะฮะดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าวันนี้จะมีการพิจารณานะ
เรื่องของการที่นักท่องเที่ยวจะเข้ามาต้องได้รับวัคซีนครบสองเข็ม

อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยงดข้อมูลนี้

ทีนี้เรื่องของสามเดือนแรกไตรมาสแรก
สายการบินของจีนตารางการบินที่จะมาในสามสนามบินของเรา
ว่าจะเป็นสุวรรณภูมิเชียงใหม่ภูเก็ตเนี่ยนะคะ

แล้วเขาบอกว่าจะขอทำการบินรวมสิบห้าเที่ยวบินต่อวัน
เดือนแรกเนี่ยจะมีเที่ยวบินจากจีนมาที่สุวรรณภูมิเนี่ย
ประมาณสามร้อยสามสิบแปดเที่ยวบินนะคะ
ผู้ประกอบการเองก็คึกคักมากค่ะคุณผู้ชม

สายมูนะคุณสายมูชาวจีนสายมูเนี่ย
รีบมากันแล้วต้องมาพิธีเฉลิมฉลอง
องค์สี่หูห้าตาสัตว์ในตำนานความเชื่อค่ะ
อันนี้อยู่ที่ดอยสะเก็ดที่เชียงใหม่นั่นเอง
แล้วเขาบอกว่ามีชาวจีนลงชื่อจองคิวทางออนไลน์

ที่จะมานี่ใช่ไหมฮะแต่อันนี้เห็นฝรั่งนะ